เช่นเดียวกันค่ะกับเหตุการณ์ หก ตุลาเหตุการณ์ทางการเมือง
ซึ่งถึงวันนี้ก็ สี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะคะ
วันนี้ก็มีงานรำลึกครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปี
และนี่แหละค่ะก็มีคุณชัยธวัฒน์คุณพิธานะคะนำทีมสสของพรรคก้าวไกล
ร่วมรำลึกครบ สี่สิบเจ็ด ปีนะคะในเหตุการณ์ หก ตุลา
ที่ลานประติมานุสรนะคะ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์ค่ะ
โดยคุณพิธานะคะประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพักเก้าไกล
นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพักเก้าไกล
และตัวแทนพักการเมืองหลายพักค่ะ
วันนี้ก็มาร่วมงานรำลึกครบรอบ สี่สิบเจ็ด ปีเหตุการณ์ หก ตุลา
พวงมาลาและช่อดอกไม้ไว้อะไรให้กับผู้สูญเสียในเหตุการณ์
ซึ่งคุณพิธาบอกว่าเหตุการณ์ หก ตุลาเป็นบทเรียนที่เราไม่ควรลืม
คนในรุ่นปัจจุบันต้องถอดบทเรียนจากสิ่งที่เกิดขึ้น
แม้ว่าจะยังไม่มีผลสรุปว่าใครต้องรับผิดชอบ
สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้ว
แต่ในอีกด้านหนึ่งก็ได้เห็นว่าคนในปัจจุบันเข้าถึงความจริงมากขึ้น
พรรคก้าวไกลจึงพยายามทำงานเพื่อทำให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เมื่อ สี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วไม่เกิดขึ้นอีกในสังคมไทย
ด้วยการยื่นร่างพรบนิรโทษกรรม
เพื่อถอนฟืนออกจากกองไฟ
ไม่ให้เกิดความแตกแยกไม่จบสิ้นและให้สังคมเดินหน้าต่อไปได้
ตอนที่ไปร่วมงานรำลึก สี่สิบเจ็ด ปีเหตุการณ์ หก ตุลา
มีข้อความนะคะระบุว่าหน้าที่ของนักการเมืองและคนในชาติ
คือการไม่อนุญาตให้สถานการณ์แบบนี้เป็นไปได้อีกในสังคมไทยค่ะ
ครับนี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้าที่ผ่านมานะที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์นะครับ